สวัสดีครับ

เราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดง

ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง

โอ้โหอีกตั้งหลายวันกว่าจะสิ้นเดือน

ต้องลองขายของออนไลน์ดูไหมเล่า

ค่ะ เมืองจริงเขาอะ

วันหนึ่งเขาบอกว่าขายได้เป็นล้าน

คุณมีจุดเด่นจุดขาย

มามา กระติกน้ำพกพา ข้าวข้าวกะเพราไข่เจียวยี่สิบห้า ล่มล่มกันแดดกันได้กันฝนก็ดีกันทุกที่เปียกทุกครั้ง เอาน้ำไปก่อน เฮ้ยขาย เออเอาอันนี้อันนี้สำคัญ
เอาไปอีกเอามาทำไมอะ

ของผมไม่ขายอันนี้เอามาให้ผมก่อนบ้าเหรอมันของคุณ
ชนะได้ยังไงมันเป็นลูกผู้หญิง เนี่ยลูกผู้หญิงแล้วเราไม่ได้คนเดียวด้วยนะ ใครก็ไม่รู้อะ

บอกไง ขายคลิปขายคลิป

มอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าของเราเป็นไซค์ฮอนด้า New Click หนึ่งสองห้าลาย limited edition จากคาราบาวแดงขายขายขาย ขายขายได้ยังไง
นี่เขาไว้แจกฟรีครับ แจกให้กับผู้โช เออ
คดีครับ เฮ้ยเขาแจกฟรีให้กับคนที่ส่งฝา

บาวแดงและฝาคันโซคูณสองมา ไม่มีขาย เออ เอากลับกลับมาอยู่ที่แล้วก็ถือไว้นะถือไว้ เอาจริงๆไม่ได้ เยอะเลย
ขายเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาแจกฟรีอย่างที่คุณชิสาบอกกับกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง และสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition จากคาราบาวแดง
จะเป็นใครไปลุ้นผู้ โชคดีกันเลย อืม
ถ้าพร้อมแล้วศิลปันโชคที่สองจะเป็นผู้โชคดี
แต่วันนี้หนึ่งเดียวที่จะได้มอเตอร์ไซค์ไป

จากจังหวัดเชียงใหม่
กติการุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที